ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ครับ
จะว่าไปก็เหมือนกับละครทางโทรทัศน์ก็ว่าได้นะ
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาประกาศตามหาหลานชาย

เพราะว่าพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ทรัพย์สินไว้กว่าสิบล้านบาท

ญาติของเขาเนี่ยที่เสียชีวิตแล้วมีทรัพย์สินกว่าสิบล้านเนี่ย
มีลูกชายอยู่คนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน

ตามหาทายาทรับมรดกสิบล้าน

ที่ท่านเห็นเนี่ยคือภาพของนายสารวุฒิพงศ์นิยมนะฮะ
อายุประมาณสามสิบปีนะครับ
ก็ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตไปเมื่อเดือนตุลาคม
แต่ว่าทางปีหกศูนย์ปีที่แล้วนะครับ
คือทางทีมข่าวไทยรัฐของเราเนี่ย

เนื่องจากว่าขณะนี้ญาติของนายสารวุฒิ
ได้ประกาศตามหาลูกชายเพียงคนเดียวของนายสารวุฒิ

หลังจากที่นายสารวุฒิได้เสียชีวิตไปตั้งแต่สิบตุลาคมสองห้า
แล้วก็ทิ้งทรัพย์สินเอาไว้
มีที่ดินอยู่หลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต

ซึ่งในที่ดินเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ห้าหลัง
ประกอบด้วยบ้านชั้นครึ่งหนึ่งหลัง
มีห้องเช่าอีกสี่หลังรวมทั้งสิ้นสิบห้าห้อง
รวมแล้วมูลค่าก็คือสิบกว่าล้าน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนายคณิสรนานิน
ซึ่งเป็นน้าแท้ของนายสารวุฒิพงศ์นิยมนะครับ
นายคณิสรเล่าให้ฟังว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยแต่เดิม
เป็นสมบัติตกทอดของนางทองใบพงนิยม

ซึ่งบ้านหลังใหญ่ที่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้อยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูก
ก็คือนางทองใบพงนิยมผู้เป็นแม่
นายสังวรพงศ์นิยมแล้วก็นายสารวุฒิพงศ์นิยม
นะครับปรากฏว่าปี สองพันห้า
สมาชิกในบ้านหลังนี้ก็เสียชีวิตไปทีละคน
เริ่มจากนางทองใบที่เป็นแม่ก่อน
ตามด้วยลูกก็คือนายสังวลพงนิยม
กับนายสารวุฒิพงนิยมที่เสียชีวิต
ด้วยอุบัติเหตุรถชนในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา

ทำให้บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ไปโดยปริยาย
จากบ้านหลังนี้ยังมีทรัพย์สินที่เป็นที่ดินเกือบหนึ่งไร่
แล้วก็สิ่งปลูกสร้างในบริเวณรวมรวมแล้วก็คือ
กว่าสิบล้านบาทโอ้โหที่ดินไร่
หนึ่งคุณเขียนมาสอนหลังธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอะ

มีสิ่งปลูกสร้างเป็นห้องเช่าอีกนะครับ
ซึ่งน้าของนายสารวุฒิบอกว่าเขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้
นายสารวุฒิมีภรรยาหนึ่งคนที่เคยมาอยู่ที่บ้าน
แต่ว่านางทองใบที่เป็นแม่เนี่ยไม่ค่อยถูกชะตา

แล้วภรรยาของนายสารวุฒิก็ไปมีครอบครัวใหม่
แล้วก็ทราบว่านายสารวุฒิ มีลูกชายกับภรรยาคนนี้หนึ่งคน
เพราะฉะนั้นทางญาติญาติจึงอยากประกาศตามหาลูกชายคนนี้
ของนายสารวุฒิให้มารับมรดกของพ่อที่ทิ้งเอาไว้
แต่ปัญหาก็คือว่าญาติก็ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับภรรยาเก่า
แล้วก็ลูกชายของนายสารวุฒิเลย
ก็เลยต้องประกาศผ่านสื่อ
อยากให้ไทยรัฐทีวีช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยนะฮะ
เพราะฉะนั้นภรรยาของนายสลาวุฒิ
ถ้าท่านจำได้หรือว่าลูกของนายสารวุฒิ
ถ้าจำได้ว่าเนี่ยคือคุณพ่อ ยังไงช่วยติดต่อหน่อยนะครับ

แต่ได้ข่าวว่าสารวุฒิเขาได้เงินส่งให้ลูก
แต่ไม่รู้เอกสารไม่รู้อะไรเลย

ผมก็อยากจะรู้ถ้ารู้ผมไปตามหานานแล้ว
ตอนนี้มันมืดแปดด้านว่าจะไปหาที่ไหน

ถ้าดูอยู่หรือว่ารู้ให้ติดต่อมาหาเรา

หรือว่าไม่พร้อมที่จะมาหรือไงช่าง

ก็คุณพ่อก็คือนายสารวุฒิที่เสียชีวิตไปเนี่ย

ก็มีเพื่อนของนายสารวุฒินะครับ
เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับสนิทกัน
ก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่านายสารวุฒิกับเธอเนี่ยรู้สึก สนิทสนมกันในฐานะพี่น้องเพื่อนบ้านนานแล้ว
เวลานายสารวุฒิมีปัญหาก็มักจะมาระบายปรับทุกข์อยู่เสมอ
ที่ผ่านมานายสารวุฒิก็เคยเล่าเรื่องลูกชายให้ฟังอยู่บ้าง
เพราะทุกเดือนนายสารวุฒิจะต้องโอนเงินไปให้ลูกชายที่มีกับอดีตภรรยา
ส่วนข้อมูลเชิงลึกว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยนายสารวุฒิไม่เคยเล่าให้ฟัง
พูดแค่ว่าตอนนี้ลูกยังเล็กไม่อยากเล่าอะไรมากก็ช่วยเหลือดูแลลูกอยู่ห่าง
วันหนึ่งเมื่อลูกโตขึ้นลูกจะรู้เองว่าใครเป็นพ่อแต่ทีนี้วันนั้นมันไม่ถึงไง
ก็คือนายสารวุฒิมาประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตก่อนก็เลยไม่มีใครรู้ว่าลูกคนนั้นคือใคร
อยู่กับภรรยาซึ่งภรรยาอยู่ที่ไหนนะครับ
หลังจากที่นายสารวุฒิเสียชีวิตไปญาติก็คุยกันปรึกษากันนะครับ
บอกว่าสมบัติทรัพย์สินทุกอย่างที่นายสารวุฒิทิ้งไว้ควรเป็นของลูกชายคนเดียวของนายสารวุฒิเท่านั้น
ก็เลยตัดสินใจประกาศตามหาจะได้ทำให้นายสารวุฒิที่เสียชีวิตแล้วจากไปอย่างสบายใจ
ไม่มีห่วงเพราะฉะนั้นก็อยากวอนใครที่มีข้อมูลรู้จักอดีตภรรยารู้จักลูกชายของนายสราวุธ
ถ้าท่านเห็นข่าวนี้ทราบข่าวนี้นะครับติดต่อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า หก หก เจ็ด เจ็ดได้นะฮะศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า
เจ็ด หรือจะผ่านทางสื่อของไทยรัฐก็ได้นะครับ ในทุกช่องทางเลยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ค่ะ